ประสบอุบัติเหตุหลังจากนั้นนะ

ผีเนี่ยมีทั้งจิกหัว

สุดท้ายต้องไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์

เป็นครูสายไสยศาสตร์

มาฝากตัวกับพระครูประหลัดวิชาญธรรม
เป็นเจ้าอาวาสวัดโคกประสาทอำเภอชำนิที่บุรีรำ

คือชาวบ้านก็เชื่อกัน
ศรัทธาในพระครูประหลัดวิชาญว่า
เป็นสายศัยศาสตร์มีความรู้เรื่องมนต์ดำเนี่ย
ท่านรู้ก่อนหน้านี้ย่าของน้องเขา

เล่าให้ฟังว่าหลานโดนผีหลอกมาราทอนเลย

แม้พระสงฆ์จะให้เอาผ้าเหลืองมาห่มเนี่ยคุณผู้ชมภาพ

เอาพระเครื่องมาแขวนเต็มคอเลย
จะเป็นตู้พระอยู่แล้วก็เอาไม่อยู่ครับ

บอกว่าเด็กคนนี้โดนสัมภเวสี

เพราะไปเหยียบเลือดคนตายที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ

เขายังไม่อยากตายก็เลยจำใบหน้าของเด็ก
ก็เลยตามมาถึงบ้านแบบนี้แหละ

ต้องการสื่อให้เขาอยากให้ได้อยากได้บุญ

เขาก็เลยจะให้เราช่วย

เราไม่สามารถที่จะทำให้เขาได้

ก็จะดีขึ้น รับรองว่าดีขึ้น
นี่ครับพระครูประหลัดวิชาญธรรมโชโต

วิญญาณของผู้เสียชีวิตเนี่ยอยากจะให้เห็น

ตัวเขาเนี่ยยังอยู่ตรงนั้นอยู่นะ

ทำพิธีให้แล้วก็น่าจะหายแล้วล่ะ
พอทำพิธีเสร็จครับคุณผู้ชมเชื่อหรือไม่
น้องเขาเนี่ยบอกว่า

ผีมาหยิกตัวผีมาจิกหัว

ญาติก็ยอมรับแบบนี้ว่าหกเดือนก่อน

มีวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์แล้วประสบอุบัติเหตุ

ส่วนหมอปลาล่ะคุณผู้ชมที่ทางญาติเนี่ย

ก็ให้ญาติติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้ที่บ้าน

ถ้าพบว่าน้องเขายังมีอาการเหมือนเดิมเนี่ย
เดี๋ยวหมอปลาจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้

ยืนยันว่าตั้งแต่ปราบผีมา ยี่สิบ ปี

ผีมาปลาไข่ใส่นะครับ ค่ะ